มีชายหนุ่มที่จังหวัดลำปางไปเข้าห้องน้ำในสวนสาธารณะเขลางนครนะครับ
ปรากฏว่าที่ห้องน้ำนั้นถูกเจาะรูขนาดใหญ่เอาไว้
แล้วก็มีอวัยวะเพศชายที่ยื่นผ่านเข้ามา
ก็เลยถ่ายคลิปเป็นหลักฐานร้องเรียนมายังไทยรัฐทีวีเพื่อเตือนภัย

นี่คือคลิปสุดช็อกเป็นภาพอวัยวะเพศชายกำลังโผล่ออกมาจากรู
โดยไม่ได้รับเชิญบริเวณผนังของห้องน้ำ
ภายในห้องน้ำสาธารณะแห่งหนึ่งที่จังหวัดลำปาง
โดยชาวบ้านรายหนึ่งถ่ายจากกล้องโทรศัพท์มือถือไว้ได้
ขณะเข้าไปปลดทุกข์ภายในห้องน้ำ
แล้วนำมาร้องเรียนต่อไทยรัฐทีวีเพื่อมาเตือนภัย
ว่าเข้าห้องน้ำทำธุระส่วนตัว
มีอวัยวะเพศชายโผล่ออกมาจากรู

โดยชายที่ถ่ายคลิปไว้ได้เล่าว่า
หลังตัวเองไปออกกำลังกายที่สวนสาธารณะ
เขลางนครอำเภอเมืองลำปาง
ระหว่างที่ออกกำลังกายอยู่รู้สึกปวดท้องกระทันหัน
จึงเข้าไปห้องน้ำที่สวนสาธารณะดังกล่าว

ก็เหลือไปเห็นบริเวณฝาผนังห้องน้ำ
มีรูขนาดใหญ่ที่สามารถมองเห็นห้องข้างได้
แล้วจู่ก็มีสิ่งแปลกปลอม

ดูไปดูมาพบว่าเป็นอวัยวะเพศชาย

ตอนนั้นปวดท้องอยู่ก็หายเป็นปลิดทิ้ง
ก่อนจะคว้าโทรศัพท์มือถือออกมาถ่ายคลิปไว้ทัน
แล้วส่งไปร้องเรียนกับผู้สื่อข่าวไทยรัฐทีวีทันที
เมื่อไปดูพื้นที่จริงบริเวณห้องน้ำชายที่เกิดเหตุ
พบว่ามีทั้งหมดสี่ห้องเป็นห้องสุขาสามห้อง
และห้องอาบน้ำหนึ่งห้องที่สำคัญเกือบทุกห้อง
มีการเจาะรูขนาดเส้นผ่าศูนย์กลางเกือบสองนิ้ว
ซึ่งเป็นรูที่มีคนเจาะเอาไว้บริเวณฝาผนังด้านข้าง

แต่แปลกที่ห้องน้ำฝั่งของผู้หญิงกลับไม่มีการเจาะรู

อดคล้องกับความเห็นของชาวบ้านที่มาออกกำลังกายที่นี่อยู่เป็นประจำ
รับว่าตัวเองเคยใช้ห้องน้ำตรงจุดเกิดเหตุมาแล้ว
ถ้าไม่มีอาการปวดท้องจนทนไม่ไหว

เพราะมีรูขนาดใหญ่เจาะไว้หมดทุกห้อง
และเจาะแบบนี้เป็นเวลานานแล้ว
เวลานั่งก็ต้องภาวะกลัวคนห้องข้างจะเห็น
แต่ก็ไม่มีใครมาแก้ไขหรือซ่อมแซมอะไร
จะมีรูอยู่ ไอ้ตรงตรงผนังห้องน้ำ อยู่ที่ผนังห้องน้ำเป็นมานานหรือยังครับ เอ๊ะสังเกตมานี่ นานนะ น่าจะนานแล้ว นานแล้วแต่ยังไม่มีการแก้ไข
ครับแล้วเวลาเข้าห้องน้ำเคยเข้าห้องน้ำที่นี่ไหมครับ แล้วเราแก้ไขปัญ
แล้ว และจะได้ส่งช่างเข้าไปดำเนินการแก้ไข
และปิดรูห้องน้ำดังกล่าว พร้อมจะกำชับเจ้าหน้าที่รปภที่
ให้ตรวจตราเข้มงวดขึ้นและให้สังเกตบุคคลที่เข้าห้องน้ำ

ทีมข่าวไทยรัฐทีวีรายงาน